ตามติดเลยดีกว่าดาราสาวท่านนี้เป็นไอดอลของพวกเรา
เราอยากจะมีครอบครัวอยากจะมีสามีอยากมีลูกแบบเขา

งั้นกาดอกจันทร์โตว่าอยากจะมีสามีแบบเขา
ไม่ใช่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือว่าเขาได้มาเพราะว่าเรื่องของบุญด้วย

ไปปฏิบัติธรรมที่วัดพระธาตุศรีจอมทอง
อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ที่นี่ปังมากนะ

หลังจากนั้นนะคะก็ได้ร่วมพิธียกช่อฟ้า

นี่เสริมนิดนึงนะการทาสีการซ่อมแซม

ความเชื่อนะมันไปซ่อมแซม
อะไรที่โดนลมพงลมพัดอะไรอย่างนี้ค่ะ

โดยคุณเนยนะคะก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกว่าอยากหาที่สงบจริง

ซึ่งพระธาตุนั้นเป็นพระธาตุประจำปีเกิด

เจ้าตัวบอกนะคะว่าแบบแม้ปีนี้จะเป็นปีชงนะคะ

แล้วก็เดี๋ยวเร็วนี้จะมีงานแสดงนะเธอ

ส่วนที่ไปไหว้สารหลักเมืองนั้นนะคะ

เพราะว่าแม่เนยเนี่ยเขาเป็นสายบูตัวจริงนะคะ

เราทำงานเยอะค่ะมันยุ่งเหมือนแต่ละวัน

ก็เลยไปฝึกแต่เวลาอยู่ตรงนั้นจริงอะ

ที่เราไปที่เชียงใหม่ล่าสุดคือเนยเป็นพระธาตุประจำปีเกิดคนเกิดปีชวด

ตลอดทุกปีเราจะต้องแบบมาทำมาหากินที่นี่
ถ้าสมมุติว่าเรามีอะไรที่มันติดตัวอัปมงคลอะไรไม่ดี
ข้ามลอดเข้าไปในศาลหลักเมือง ก็จะดี
มูมีที่ไม่ได้ลงรูปอีกเยอะเลย
ส่วนมากก็จะทำบุญ ทำบุญไหว้พระ สร้างนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แต่ว่าก็คือพูดว่าแบบมีโอกาสก็จะกลับมาอีก
เรื่องทำบุญมันอยู่ที่ใจนะ คือถ้าเราให้เนี่ยมันอาจจะมาจากทิพย์
คชาพาพาไปทูเวงจันทร์แหละ ถ้าเราให้โดยไม่หวังผล

คือเราทำไปเถอะทำแบบจากใจเหมือนอยากช่วย
อยากช่วยคนอยากช่วยนู่นนั่นนี่ตำรุงพระพุทธศาสนา

อะไรนะแจ๊กกะลินจะซื้อลอตเตอรี่แจกทีมงานทุกคน
ขอบคุณมากเลยจ้าขอบคุณจ้า

เออ สุดยอดเลยว่ะเออ